เมษายนนี้ข่าวเย็นไทยรัฐขยายเวลาให้คุณจุใจกับข่าวร้อนประจำวันกว่าเดิม
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ต่อด้วยเรื่องรอบขอบสนามและบันเทิงไทยรัฐ ส่วนวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา
เริ่มจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้ อย่าลืม